เดี๋ยวจะให้พี่เบิร์ตให้ดอมให้คุณผู้ชมช่วยกันดูป้ายนี้หน่อยค่ะ

โหพี่ไม่ใจเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเบอร์อะไรกันแน่ หกหรือเก้า

มันจะติดแบบนี้แล้วจะบอกว่าไม่เห็นแล้วออกไปไม่ได้นะ

เนี่ยเห็นแบบนี้คุณผู้ชม
นักข่าวเองนะขับผ่านเส้นเชียงราย
คือถ้ามันมีป้ายเดียวแล้วกลับหัวเออติดผิด
แต่พอมาเรียงกันเป็นพืชแบบนี้
ใกล้กับทางขึ้นดอยผาหมีที่แม่สายเชียงราย
เชื่อว่านักข่าวเนี่ยถอยรถกลับมาถอยกลับมาคือ

มาดูอีกครั้งหนึ่งซิว่าพักไหนนะ
แล้วเห็นคุณหญิงสุดารัฐไงตอนแรกเห็นเป็นเบอร์
คิดว่าเบอร์เก้าถูกป่ะเห็นแบบนี้
พอย้อนกลับมาปุ๊บเอ๊ะคุณหญิงสุดารัฐ
ถ่ายคู่กันแบบนี้นายอุดมเดชดวงแก้ว
เอ้าเบอร์หก ต้องหกอะสิ
เบอร์หกแล้วทำไมติดกับหัวอันนี้พรรคไทยสร้างไทย
ป้ายนี้นะเขาผูกลวดแบบแน่นเลยอะ
พี่น้ำแข็งหรือมีคู่แข่งมาบ่อนทำลายป้ายหรือเปล่า
โหยงั้นคู่แข่งต้องเพียนพยายามมากเลยนะ
เพราะเขาติดป้ายดีอยู่แล้วมากลับหัวตีรังกา

เลยถามเลยละกันค่ะ ถาม คุณอุดม เดช นี่ไงถามคุณอุดมเดชถามจริง นี่ตั้งใจหรือยังไงเนี่ยผมตั้งใจ ฉันอยากรู้ ฉันอยากรู้ แล้ว เอออ่า